ปิดสะพานตินสุรานนท์เป็นการชั่วคราวครับ
เพื่อร่วมกันจุดเทียนแสดงความไว้อาลัย

สำหรับพลเอกเปรมตินสุรานนท์ครับ

รวมทั้งในพื้นที่ที่ตำบลเกาะยออำเภอ
ตำบลพวงแล้วก็อยู่ในอำเภอเมืองสงขรารวมแล้วกว่า หนึ่งพัน คนครับ
เดินทางไปรวมตัวกันอยู่ที่บริเวณเชิงสะพานตินสุรานนท์ในพื้นที่ตำบลพะวงครับ
เพื่อไปร่วมทำกิจกรรมแสดงความอาลัยต่อพลเอกเปรมตินสุรานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ
ซึ่งได้แก่ถึงแก่ศัลยกรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา
เพื่อร่วมการบรรลึกถึงคุณงามความดีที่พลเอกเบรมได้ทำไว้ให้ชาวสงครา
โดยเฉพาะการสร้างสะพานตินสุรานนท์เชื่อมทะเลสาบสงขรา
ทำให้ชาวตำบลเกาะยอนและชาวอำเภอสิงหานครสามารถสัญจรไปมาได้สะดวกมากยิ่งขึ้น
โดยผู้เข้าร่วมงานก็มีการแต่งกายด้วยชุดสีดำไว้ทุกข์นะครับและร่วมกันจุดเทียนไว้อาลัย
ก่อนจะร่วมการร้องเพลงตอบแทนบุญคุณแผ่นดินที่พลเอกเบรมได้ประพันธ์และขับร้องเอาไว้
ทั้งนี้ในช่วงของการทำกิจกรรมแสดงความไว้อาลัยนั้น
แขวงการทางสงขราได้ปิดสะพานฝั่งขาขึ้นหรือสะพาน เป็นการชั่วคราวก่อนนะครับ
เพื่อเป็นการร่วมกันจัดกิจกรรมและแสดงออกถึงเชิงสัญลักษณ์นะครับ
แล้วก็เป็นการแสดงความไว้อาลัยความกระตันยูต่อประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษครับ